เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นพิธีสวดพระ อภิธรรมศพคืนสุดท้ายนะคะของน้องอินหรือว่านางสาวณัฐนิชา เชิดชูบุพการีที่วัดราชสิงขร ครับครับ
บรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมายังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้าโดยเริ่มตั้งแต่ สิบเก้า นาฬิกานะคะ
และเมื่อวานนี้ในพิธีมีกลุ่มเพื่อนดาราเด็กร่วมเป็นเจ้าภาพท่ามกลางบรรยากาศที่ยังคงโศกเศร้า
ทางครอบครัวเองเมื่อวานนี้ได้นำจอทีวีเปิดแสดงผลงานการแสดงของน้องอินตั้งแต่เด็กๆค่ะ
เช่น เรื่องละครเรื่องแก้วตาหวานใจ รวมไปถึงผลงานในการถ่ายทำรายการและโฆษณาต่างๆ
ให้กับแขกที่มาร่วมงานได้รับชม
ส่วนสื่อมวลชนเมื่อวานนี้นะคะ
คุณแม่ของน้องอินนะคะก็คือนางลัดดา
ขอความเป็นส่วนตัวค่ะได้ขอร้องผู้สื่อข่าว
ไม่ให้เข้าไปบันทึกภาพทำข่าวในสาราสวดพระอภิษฐรรมศพ

ก็สามารถเก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่ด้านนอกสาลาหรือว่าหน้าเมนได้เท่านั้นนะคะ

ก่อนที่จะมีพิธีสวดก็คือช่วง สิบเก้า นาฬิกา

นายบินบรรลือฤทธิ์เดินทางไปที่วัดราชสิงขร
พร้อมร่วมพูดคุยกับญาติของน้องอิน
แต่ว่าไม่มีการเปิดเผยต่อสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะเพราะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่คุณบินกลับมาร่วมงานศพ
จากที่มีประเด็นและกระแสต่างๆออกมาของน้องอินเนี่ยเผยแพร่ออกไปจนทำให้แม่และป้าของน้องอินออกมาแถลงข่าวเมื่อวันจันทร์ที่เก้าเมษายนที่ผ่านมานะคะและแม่รวมถึงป้าของน้องอินกล่าวทั้งน้ำตาขอให้ทุกฝ่ายยุติการวิพากษ์วิจารณ์น้องอินในด้านลบหลังจากที่น้องอินเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ครับคุณแม่เนี่ยวอนเลยนะขอให้ยุติการเสนอข่าวแบบนี้
แล้วก็อย่างที่คุณสุพัสราบอกว่าเมื่อวานก็ไม่ให้เข้าไปบันทึกภาพทำข่าว

ส่วนคุณบินบรรลือฤทธิ์เอง
คุณบินบรรลือฤทธิ์เมื่อวานให้สัมภาษณ์เพียงสั้น กับนักข่าว

ฟังเสียงของคุณบินบริษฐ์ในการให้สัมภาษณ์หน่อยครับ
ผมคุยกับคุณแม่แล้วนะครับคุยกับคุณแม่แล้ว
แต่ด้วยความที่ว่าเราก็ไม่ได้คำตอบจากคุณแม่ว่า

ก็คือเราก็คือเราอยากรู้ให้อยากให้แม่สบายใจ
และให้คนที่เสียชีวิตแล้วคือน้องอินสบายใจด้วย
คือจบผมก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องมาผมก็พูดไป
ส่วนสองวันที่เหลือคือวันสวดวันสุดท้ายแล้วก็วันเผาไปแน่นอนใช่ไหมค
แน่นอนครับผมว่าจะอะไรมัน
ไอ้พวกต่างที่ว่าทำไมผมต้องไปเสือกนู่นเสือกนี่

ก็นั่งคุยไปคุยมากับคุณแจ๊กกะรีน
ก็มีการพูดถึงเรื่องของลางสังหรณ์
เกี่ยวกับทะเบียนรถของน้องอิน

โดยคุณบินบอกว่ามีรางสังหรณ์มาก่อน
หน้าที่น้องอินจะเสียชีวิตสักประมาณหนึ่งสัปดาห์
รางสังหรณ์ของคุณบินคืออะไร
ไปฟังเสียงของคุณบินอีกทีหนึ่งครับ

เจอน้องอินประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย

กับน้องอินที่อายุยี่สิบเอ็ดปี
ที่ดูจะมีความสนิทสนมกันถึงขั้นที่พี่บินออกมาพูดแทนทั้งหมด
โดนข้อหาจอมเผือก
ก่อนหน้านี้มีเรื่องของบ้านเรื่องรถที่น้องมาปรึกษาด้วยงานนี้นะคะ

อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนน้องอินอายุแปดขวบเนี่ยผมน่าจะประมาณสัก เอ่อสักสี่สิบมั้งสามสิบกว่าเกือบสี่สิบนะฮะสามสิบกว่านะฮะก็ ก็ประมาณเกือบสักสิบหก
สิบหกปีสิบห้าสิบหกปีที่รู้จักกันมาน้องอินเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก
อย่าลืมว่าน้องอินเนี่ยไม่สมบูรณ์ในเรื่องครอบครัวนะครับ
อยู่กับแม่เมื่อผมเข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเนี่ย
อ่าเหมือนพ่อเหมือนพี่เหมือนอะไรคือถ้าเราไปอยู่กับเขาหรือแล้วพอเขาเห็นหน้าเราก็จะดีใจเขาจะมากอดเขาจะมาแบบคือเราอยู่ที่ไหนหรือเราเขาจะกระโดดขี่คอโดดนั่งบนอกนั่งตอนคือตั้งแต่เด็กๆมาอย่างนี้เราก็เราก็เอ็นดูเขา ให้เขาเรียกพี่ให้เขาเรียกพ่อเรียกลุงเรียกเขาก็ไม่เรียกเขาเรียกพี่บินมา
ตลอด เราก็โอเคแม่เขาก็ไว้ใจเราทุกอย่างก็พาไปนู่นไปนี่ตลอดทั้ง ทุกเอานี่ว่าเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย อาทิตย์หนึ่งต้องเจอกันประมาณหนึ่งหรือสองครั้ง แล้วก็มานอนอยู่ที่บ้านอะบางทีผมก็ไปนอน
ที่บ้านเขาออกที่ไปต่างจังหวัดด้วยกันไปนู่นทำนี่ด้วยกัน
ก็ถือว่ามันเป็นครอบครัวอย่าไปคิดอะไรมากมายอย่าไปคิดอะไรเกินเหตุเกินเลย
พี่บินรับได้ใช่ไหมคะคอมเมนต์แรงแบบด่าเราอย่างนี้ค่ะ
ผมเจอมามากกว่านี้ครับรู้เจตนาผมผมออกมาเนี่ยเพราะอะไรยังไง
ไม่ได้เจตนาออกจะมาโอ้โหมาเกาะกระแส
คนตายเกาะคนอะไรดังผมไม่ต้องไปเกาะกระแสอะไรหรอกครับ
ผมทำอะไรหรือยังไงผมก็ทำเรื่องส่วนตัวของผมอยู่แล้ว
แต่ที่เข้ามาเพราะว่าคือน้องอินคือคนในครอบครัวของผม
อยากจะออกมาเพราะแม่ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลยตั้งแต่แรกตั้งแต่รู้อะไรทำอะไรไม่ได้
ผมต้องดำเนินการให้หมดตั้งแต่เรื่องโรงพยาบาลเรื่องไปรับศพเรื่องรถรับศพเรื่องการจัดงานที่วัดเรื่องอะไรทั้งหมดผมดำเนินการให้หมดแม้แต่
เรื่องที่ไปเอาไปอันเชิญดวงวิญญาณมากระทั่งถึงที่วัดจัดง
เพราะว่าผมรักผมรักคนในครอบครัวเท่านั้น
ว่าเอ็นดูได้ไหมเอ็นดูครับผมเอ็นดู
แล้วก็เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาอะไรเลยว่าผมจะมาแอบแฝงหรือไม่มีเลย
คนที่คิดกับผมอย่างนั้นไม่เป็นไรคิดไปเถอะผมไม่โกรธ
คุณมีสิทธิ์คิดได้แต่พูดเรื่องความจริงแล้ว
คุณจะต้องแบบว่าเหมือนกับว่าเออ ขอโทษผมบ้าง
ประโยคที่คุณบินพูดปิดท้ายมีอยู่หนึ่งประโยคนะคะ
บอกว่าความจริงก็คือความจริงวันยังค่ำ

ก็คือขอให้สังคมยุติการวิพากษ์วิจารณ์น้องอินในแง่ลบ
และให้กำลังใจครอบครัวของน้องอินจะดีกว่านะคะ
สำหรับกำหนดการชาปนกิจศพของน้องอิน
วันนี้ที่วัดราชสิงหอนนะคะเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกา
คือการถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์
จากนั้นจะทำพิธีชาปนกิจในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าทางคดีนะครับ
เมื่อวานพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุลบรองพบตร.

ก็ไปตรวจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ในช่วงประชาชนทยอยเดินทางกลับบ้านเทศกาลสงคราน
แล้วก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจดูจุดที่น้องอิน

หลังจากที่กรมทางหลวงแขวงการทางปฐุมธานี
ทำการซ่อมไฟถนนติดป้ายสะท้อนแสงที่แท่งเบรีเออร์
แล้วก็ติดตั้งหลักล้มลุกบริเวณคอสะพาน

จำกัดความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ที่ขับขี่ในเส้นทางเส้นนี้
ส่วนตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้ออกมาเปิดเผยข้อมูล
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอุบัติเหตุ
ขณะที่น้องอินขับรถมีฝนตกถนนลื่น
ทำให้รถของน้องอินที่คาดว่าวิ่งมาด้วยความเร็วกว่า
กิโลเมตรต่อชั่วโมงและได้ข้ามสะพาน
แล้วก็ช่วงคอสะพานมีรอยซุดเพียงเล็กน้อย

จากนั้นรถเสียหลักพุ่งชนแท่งเบรีเออร์เลนขวา
ห่างจากคอสะพานประมาณห้าสิบเมตร
และมีร่องรอยการขูดและมีสีขาวติดอยู่
จากนั้นรถของน้องอินก็เสียหลักพุ่งชนป้ายบอกทาง
ก่อนจะพุ่งชนต้นกล้ามปู
โดยเป็นการชนด้านฝั่งขวาข้างคนขับ
ทำให้เซ็นเซอร์ถุงลมนิรภัยไม่ได้รับสัญญาณกระแทก

ทำให้ถุงลมที่อยู่ด้านข้างทำงาน
แต่ถุงลมด้านหน้าไม่ได้ทำงานนะครับ
ส่วนผู้กำกับของสพบางปะอิน
ภูมิกับดูแลพื้นที่เนี่ยนะบอกว่า
ที่พบตกอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเนี่ย

ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำส่งให้ช่างที่มีความชำนาญซ่อม

ช่างเปิดเครื่องก่อนคือเปิดเครื่องได้
แต่ไม่สามารถเข้าไปดูข้อมูลข้างในได้
เพราะว่าน้องอินใส่รหัสไว้หกตัวด้วยกัน
ตำรวจก็เลยบอกว่าจะต้องส่งไปที่ศูนย์
เพื่อให้ปลดล็อกก่อนแล้วก็จะต้องไปดูข้างใน
ว่ามีการโทรออกโทรเข้าพูดคุยอะไรยังไงบ้าง
กับช่วงที่เวลาที่คาดว่าน่าจะเป็นการช่วงของเกิดอุบัติเหตุนั้นนะคะ
ส่วนผลการตรวจเลือดแบบเร็วที่สุด
ตำรวจบอกว่าถ้าใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ก็น่าจะทราบผลได้แล้ว
และหลังจากนี้ก็จะได้ประสานให้เจ้าหน้าที่ของบริษัทรถคันที่น้องอินขับ
ตรวจถึงเยอรมนี ซึ่งก็คือต้นสังกัดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เพื่อวิเคราะห์ในส่วนของอุปกรณ์ถุงลมนิรภัยด้านหน้าทำไมถึงไม่ทำงาน แต่เบื้องต้นก็บอกว่ามันเข้าด้านขวาไงคะ
เซอร์ด้านขวาเนี่ยทำงานก็เลยทำให้ถุงลมด้านขวาทำงาน
แต่ด้านหน้าไม่ทำงานนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่แขวงการทางปฐุมธานีก็ติดตั้งเสาล้มลุกช่วงคอสะพาน
ปรับผิวการจราจรช่วงคอสะพานเพื่อให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นแล้วนะคะ

ก็ทำให้เราต้องย้ำเตือนอันตรายบนท้องถนนนะครับ
เรื่องของการขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงคราน

ลียนักแวะพักก่อนณจุดบริการประชาชน
ของกรมชมประธานสำนักงานชมประธานที่ สิบเอ็ด

ส่วนจุดพักของกรมทางหลวงในพื้นที่ต่างเขาจะมีป้ายติดตั้งไว้
แล้วก็เป็นป้ายเตือนง่วงหยุดพัก
ดังนั้นท่านก็สามารถที่จะเข้าไปแวะพักในจุดบริการประชาชน
ที่ทางหลวงเขาจัดไว้ในจุดต่างได้ด้วยนะครับ
เรื่องของอุบัติเหตุต้องระมัดระวังกันนะครับ